ยังคงติดตามกันต่อเนื่องนะคะสำหรับคดีที่เกิดขึ้นที่บ้านกกอก
คดีของน้องชมพู่นะคะเรานับถอยหลังกันทุกวันแล้วค่ะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่นะคะพี่ขวัญยี่สิบเก้าวันนี้ยี่สิบเก้าก็เท่ากับว่าสามสิบเอ็ด
นับจริงสมมุติเรานับเลยนะก็เท่ากับอีกสองวัน
ถอยหลัง ใช่ไหมอืมสองวันครึ่งอ่าได้ สอง วันครึ่งแล้วกันวันนี้ยังไม่ครบวัน
วันอังคารที่สามสิบเอ็ดนี้เราจะได้รู้กันนะคะ
ว่าสารจะมีคำพิพากษาออกมาแบบไหนแน่นอนหลายคนก็จับจ้องไปที่ลุงพลกับป้าแตน
เพราะว่าสอง คนนี้ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีนี้จำเลยที่หนึ่งและจำเลยที่สองนะคะใช่ อืมใช่
จริงเราส่งพี่ติไปเกาะติดลุงพลตั้งแต่สัปดาห์ก่อนแล้วนะคะ
วันนี้วันออกพรรษาค่ะลุงพลกับป้าแตนก็มีการทำบุญวันออกพรรษามีการรำบูชาพญานาคนะคะ
ก็เรียกว่าเหมือนเรียกขวัญเรียกสิริมงคล
ก่อนที่จะถึงวันตัดสินคดีนะคะวันนี้ที่ลานพญานาคค่ะ
มีนางรำอยู่ร้อยคนได้มั้งคะจากสี่หมู่บ้าน มียูทูบเบอร์บางคนด้วยที่เดินทางมาร่วมฟ้อนรำต่อหน้าองค์ปู่ปาริจิต
ถวายเป็นบุญกุศลบอกว่าอยากส่งให้ถึงลุงพลป้าแตนจะได้ให้ช่วยปกปักรักษาให้ลุงพลพ้นจากมลทิน

นี่ค่ะหลังจากที่มีการจุดทูปไหว้ขอพรจากองค์ปู่ปาริจิตแล้วเนี่ย
ลุงพลก็กล่าวขอบคุณชาวบ้านทุกคนที่มาให้กำลังใจนะคะซึ่งก็มีตัวแทนชาวบ้านแต่ละหมู่บ้านออกมาพูดความในใจ
อวยพรบอกให้สู้ให้ลุงพลโชคดี ลุงพลกับป้าแตนนี่ถึงกับน้ำตาคลอเลยค่ะ
นะครับวันนี้ ขอ ขอบพระคุณนะครับนางรำ บ้านนะครับที่เดินทางมา รำ
อวยพรให้กับ ลุงพลป้าแตนนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับในการ อ่า
ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับ มารำอวยพรให้กับลุงกับป้านะครับ
ขอบคุณตั้งแต่วันแรกที่เราเข้ามาเลย
เสียงไม่ออก แต่ทุกคนพร้อมใจกันมารำให้
คือป้าแตนเนี่ยบอกเลยนะคะ
เพราะว่าทั้งป้าแตนและลุงพลก็ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีกลัวชาวบ้านจะรังเกียจ
ซึ่งเอาจริงช่วงแรกที่มาอยู่ใหม่ก็มีชาวบ้านไม่ต้อนรับจริง
แต่ป้าแตนบอกป้าแตนกับลุงพลก็ใช้เวลาพิสูจน์
ได้รับการยอมรับและสนับสนุนจากชาวบ้าน
ต่างจากชาวบ้านในหมู่บ้านกกอกที่เคยอยู่
ป้าแตนบอกแบบนี้นะคะมีตัดเพาะหน่อยนะ

ถามว่าตื่นเต้นไหมก็ไม่ได้ตื่นเต้นหรือกังวลอะไรแล้วล่ะ

ซึ่งเชื่อว่าเธอจะได้รับความยุติธรรม
สำหรับลุงเองนะครับสำหรับลุงเองก็
ในการสืบพยานต่างก็คือมันคือสิ้นสุดตรงนั้นแล้ว
เรารอแค่วันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมว่า
สารท่านจะอ่านคำพิพากษาออกมายังไง
ครับก็ต้องรอลุ้นที่สามสิบเอ็ดอย่างที่เคยบอกทุกครั้ง

ว่าชาวบ้านที่อยู่กับเรามาปีกว่าเนี่ย
เขายังพอที่จะ แยกแยะออกว่าอะไรอะไรถูกต้องไม่ถูกต้อง
และสิ่งที่เขาเห็นที่เราทำเนี่ยเขาเขาก็เชื่อว่าเราไม่ได้เป็นคนทำ อ้าวลุงพลนะคะ วันนี้ร้องเพลงด้วย อ่าวันนี้ค่ะร้องเพลงที่มีนาย อ๋อเหรอคะ

ได้คุยกับครูเพลงอ่อนจันทร์ก็บอกว่าเป็นครูเพลงและเป็นยูทูบเบอร์ด้วย

ปัญหามันถาโถมเข้าใส่ลุงพล
ตัดสินใจแต่งเพลงแล้วก็เอามาให้ลุงพลร้อง

แต่ว่าเพลงครวนจากลุงพลที่เป็นเพลงให้กำลังใจ
หวังว่า สามสิบเอ็ด ตุลาคมนี้ลุงพลจะได้รับความเมตตาจากสวรรค์จนฟ้าสดใส
ลุงพลเองก็บอกขอบคุณอาจารย์อ่อนจันทร์ด้วยที่แต่งเพลงมาให้ร้องจนทำให้มีกำลังใจ
จริงก่อนหน้านี้ตอนที่ตกเป็นผู้ต้องหาใหม่ๆเนี่ยอาจารย์อ่อนจันทร์ก็เคยเอามาให้ร้องแล้วรอบนึงนะ
แต่ลุงพลบอกตอนนั้นไม่พร้อม
แต่ว่าวันนี้พร้อมแล้วนะคะก็ได้ร้องเพลง

ทีนี้ไปดูความเคลื่อนไหวของทางด้านของพ่อกับแม่น้องชมพู่บ้างไหม

พวกของเล่นเสื้อผ้าขนมต่างที่น้องชมพู่ชอบกินนะคะ
พ่ออนามัยกับแม่สาวิตรีเดินทางไปที่ร้านค้าในอำเภอนะ

ซื้อของเล่นต่างมีนมมีขนมมีเสื้อผ้ามีตุ๊กตาที่เห็น
ของเล่นเต็มเลยแล้วก็มีรองเท้าด้วย
ไปทำบุญให้กับน้องค่ะที่สถูปภายในวัดถ้ำภูผาแอก
ก่อนจะเดินทางเข้าไปไหว้น้องนะคะในช่วงประมาณห้าโมงเย็น
แล้วก็มียายสมควรมีน้องสดิ้งพี่สาวของน้องชมพู่ไปด้วยนะคะ
ครอบครัวค่ะมีการวางตะก้าลงแล้วก็แกะของเล่น
รวมไปถึงของกินต่างๆนานาของใช้
นี่แหละค่ะเอาไว้ในตะก้าจุดทูปคนละหนึ่งดอก

ขอให้น้องชมพู่มารับของที่ครอบครัวซื้อมาให้นะ

แล้วก็บอกอีกว่าขอให้ชมพู่ไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์
ให้พ้นจากคนใจร้ายต่อไปนี้จะไม่มีใครทำร้ายชมพู่แล้ว
นี่คือข้าวของที่ทางด้านพ่อกับแม่ของน้องชมพู่
ซื้อไปนะคะเนี่ยเอาไปไหว้สถูปของน้องชมพู่

มีเสื้อผ้าเด็กตุ๊กตาเด็กผู้หญิงที่คาดผมหูกระต่าย
นมเปรี้ยวนมเปรี้ยวนี่ของโปรดน้องชมพู่เลย
สาหร่ายอบกรอบรองเท้านมกล่องมงกุฎเจ้าหญิง
ถุงเท้าแล้วก็มีเงินสามสิบห้าบาทค่ะ
ทำไมต้องมีเงิน สามสิบห้า บาทด้วยอันนี้อยาก รู้ นั่นน่ะสิ

คุณผู้ชมคะทีนี้คุณอัพค่ะจิรายุทธ์ของเราผู้สื่อข่าวของเรา
ก็ก่อนที่จะไปดูคุณอัพเดี๋ยวก่อนเอาอย่างนี้
ขอฟังเสียงของคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ก่อนค่ะ
เสียงไม่เรียบร้อยอ่าไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวกลับมาฟังได้อีกทีหนึ่ง
เอาเป็นว่าคือแม่กับคุณพ่อเนี่ยก็พูดประมาณว่า

แม่น้องชมพู่เองก็มีการจุดทูปบอกกับน้องด้วย
อ่านคำพิพากษาคดีน้องเนี่ยแหละ
แล้วก็จะทำให้น้องเนี่ยใครก็ตามที่ทำให้น้องตาย

ให้น้องไปสู่พบภูมิที่ดีไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ค่ะ
ต่อไป ลามาครับออเดอร์แม่เอาขนมเอาของเล่น มีดอกไม้มีหยังพร้อม กี่มือสองมือ มาเด้อพอซื้อรถมาเฮอแล้วรถไฟบ๊อบอย่างนี้ ขนมสลายแล้วก็นมเปรี้ยวเด้อลาเด้อตุ๊กตาก็ซื้อมาเฮอละ เที่ยงก็ ศาลตัดสินแล้วให้แม้นว่า เพื่อเอ็ดเฮยลาตายกะเขายังรับกรรมไปของเพื่อของมันเลยเป็นเด็กน้อยก็อยู่ของเด็กน้อย มีต้องห่วงหรอก ต้องจองกรรมจองเวรกันนะเนาะเขา
นี่แหละค่ะทั้งพ่อและแม่ก็บอกว่าไปเป็นนางฟ้าบนสวรรค์นะลูกนะ

พ่อก็บอกด้วยพ่อซื้อรถมาให้แล้วนี่รถไฟอย่างดีเลยนะ

ไปคุยกับแม่น้องชมพู่คุยกับแม่สาวิตรี
บอกแบบนี้แม่บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ครอบครัวจะเดินทางไปรอที่จังหวัดมุกดาหารนะ
แล้วก็เดี๋ยวตั้งใจจะซื้อของที่มามอบ

แต่เป็นของที่น้องชอบโดยเฉพาะรถกู้ภัย

เพราะว่าอยากจะไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย

แม่ของน้องชมพู่ยังบอกน้องชมพู่อีกด้วยว่า

คนที่ทำร้ายน้องจะได้รับโทษตามที่เขาทำไว้

ตุลาคมนี้ไม่ว่าคำตัดสินของศาลจะออกมาในรูปแบบไหน
ครอบครัวก็น้อมรับคำตัดสินของศาล
หากคำตัดสินเป็นการยกฟ้องจำเลย
ครอบครัวจะเดินหน้าต่อสู้ให้ถึงที่สุด
เพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับน้องชม

ครอบครัวจุดทูปขอโชคจากน้องชมพู่ด้วย
เป็นเลขอะไรเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูก็แล้วกันค่ะ

ในช่วงเวลาเกิดเหตุเมื่อสามปีก่อน
จำได้ไหมคะว่าจริงแล้วพอ
เริ่มมีการชี้แจงไทม์ไลน์ของ
แต่ละคนหลังจากที่รู้ว่าน้องชมพู่เสียชีวิตเนี่ย

ณแตลุงพลป้าแตน

คนในครอบครัวน้องชมพู่หรือว่าเครือญาติเนี่ย
กลายเป็นว่าทุกคนตกเป็น
ผู้ต้องสงสัยในใจสังคมไปหมดเลย

นถึงขั้นที่ว่าตาชาญนะคะ
ตาของน้องชมพู่บอกว่าไม่ได้การแล้วมัน

ไป เราไปดื่มน้ำสาบาน

แสดงความบริสุทธิ์ใจกันเลยที่วัดถ้ำภูผาแอก
ไปดูหน่อยสิสามปีก่อน
กับวันนี้ทุกอย่างยังเหมือนเดิมไหม ยังเหมือนเดิมนะพี่ขวัญ

ที่เขาดื่มน้ำสาบานกันเนี่ยมันเหมือนเดิมเป๊ะเลยอะ
ไม่แน่ใจว่าเรามีรูปตอนเขาดื่มน้ำสาบานกันก่อนหน้านั้นไหม
ลองเอามาเทียบซิว่าสามปีก่อนกับวันนี้เนี่ย
มันเหมือนกันหรือเปล่าเขาบอกว่ารูปหล่อของพระอาจารย์ลิ้นธีคปัญโย
ที่ชาวบ้านเคารพนับถือที่ในอดีตมีเรื่องเล่ามากมายถึงความศักดิ์สิทธิ์
ว่าถ้าใครมาสาบานตรงนี้แล้วทำผิดจริงจะเป็นไปตามคำสาบานเนี่ย
ก็ยังอยู่นะคะนี่นี่บรรยากาศเหมือนเดิมเลยเห็นไหม
เหมือนเดิมไม่ได้ตอนที่เขามาทำพิธีสาบานกันนะคะ
ทีมข่าวได้คุยกับตาชาญอีกครั้งหนึ่งนะคะคุณตาของน้องชมพู่
ตาชาญบอกว่าตาเองนี่แหละเป็นคนต้นคิดนี่นี่เห็นไหม
ทางซ้ายมือนี่ภาพเมื่อสามปีก่อนนะ มากันครบเลยซ้ายสุดนั่นคือ
พ่ออนามัยพ่อน้องชมพู่นะคะ ลุงพลก็มาด้วยป้าแตนก็มาด้วย
นี่ขวามือนี่คือตาชาญตาชาญบอกว่าที่ตัดสินใจพาลูกไปสาบาน
เพราะว่าถูกกดดันจากสังคมคือตอนนั้นคนคิดไปต่างนานาเลย
นี่นาแตก็มาเห็นไหมเสื้อสีขาวเนี่ยนี่เสื้อสีเหลืองนี่ลุงพลนะ
ตาชาญบอกตอนนั้นเนี่ยนะ คนก็คิดว่าพ่อแม่น้องชมพู่เป็นคนก่อเหตุบ้างล่ะ
ลุงพลป้าแตนบ้างล่ะณแตเองก็ถูกเชื่อมโยงตกเป็นจำเลยสังคม
ลูกพ่อทั้งนั้นเลยลูกตาทั้งนั้นเลยอะตาก็รู้สึกว่ามันบานปลายมากไปแล้ว
เอางี้พิสูจน์กันไปเลยว่าคนในครอบครัวของตาเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของหลาน
เลยคุยกันกับยายสมควรบอกยายเราพาทุกคนไปดื่มน้ำสาบานร่วมกันหมดเลยดีไหม
วัดถ้ำภูผาแอกซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คนในหมู่บ้านเขาเคารพนับถือ
ไปด้วยกันให้หมดเลย วันนั้นเนี่ยตาชาญเป็นคนนำกล่าวคำสาบานเองด้วยนะคะ
ซึ่งเมื่อสามปีก่อนมันก็มีประเด็นเกิดขึ้นอีกนั่นแหละเพราะว่าทุกคนเขาดื่มน้ำร่วมสาบานกันใช่ไหมคะ
แต่มีอยู่สองคนที่ไม่ขอดื่มน้ำร่วมสาบานก็คือลุงพลกับป้าแตน ค่ะ
โดยให้เหตุผลว่ากลัวโดนทำคุณสัยใส่ตาชาญก็บอกพลเอ้ย
พ่อไม่รู้ไม่รู้จักคุณสัยแต่เขาก็บอกเขาขอยืนยันว่ายังไงก็จะไม่ดื่มน้ำ
ตาชาญบอกแต่น้ำที่ตักก็เป็นน้ำตักใหม่ทุกคนก็ดื่มกันนะ อะไม่เป็นไร
แตนกับพลไม่ดื่มตาไม่ว่าไม่ขัดศรัทธายังไงก็มาร่วมพิธีด้วยก็แล้วกัน
ถึงจะไม่ดื่มแต่ก็ถือว่ามาสาบานร่วมกันแล้วเนาะ ทีนี้หลังจากเสร็จพิธีเนี่ยก็มารู้ว่า
ลุงพลไปไหว้สาบานคนเดียวอีกรอบหนึ่งตอนนั้นตาชาญยังพูดกับลุงพลอยู่เลยว่าทำไมพูดแรงแบบนั้นน่ะ
แล้วตาชาญก็เดินลงมาจากวัด หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มาเล่าให้ตาชาญฟังว่าตาตา
รู้หรือเปล่าว่าที่ลุงพลเข้าไปสาบานอีกรอบนึงเขาปักทูบกลับหัวด้วยนะ
ตาชาญก็ถามเออแล้วปักทูบกับหัวมันเป็นยังไงเหรอตาชาญไม่รู้ไงคะ
แต่ตามความเชื่อเขาบอกว่ามันเหมือนกับว่าเพื่อที่จะเป็นการถอนคำสาบานหรืออะไรแบบนั้นนะคะ
แต่ตาชาญบอกเอาเถอะเขาจะทำอะไรมันก็เป็นสิทธิ์ของเขา
นี่ผ่านไปสามปีแล้วคนที่ดื่มน้ำสาบานก็ไม่มีใครมีอันเป็นไปแม้แต่คนเดียวนี่
แต่ละคนก็ ไปตามความคิดตัวเอง ไปตามความคิดตัวเอง
ความคิดของใครของมันไม่รู้ว่าจะเป็นฝั่งแม่น้องไม่รู้ว่าจะเป็นฝั่งป้า
ครับ อ่า หลังจากวันนั้นดื่มน้ำสาบานเสร็จแล้ว
ทุกคนก็กลับมาใช้ชีวิตกันปกติ อืมอัปเดตชีวิตตา ใช่ แต่
แต่ว่าลุงเขาก็สาบานคนเดียวเขาแต่เขาไม่ดื่มน้ำสาบาน
ลุงก็แยกตัวไปไปสาบานคนเดียว ตาก็บอกว่าทำไมไม่เอาตามพ่อบ้าง
เอาตาม ไม่ ผมบอกไม่เอาบอกไม่เอาก็ก็ไม่เป็นไร
ลุงก็สาบานคนเดียวของลุง อืมแต่ตอนนั้นจำได้ไหมว่าเขาปักธูปกลับหัว
จำได้ อะนี่นะคะจากตาชาญตาของน้องชมพู่ เราก็แวะไปคุยกับหมอปลาอีกสักหน่อย
ว่ายังไงคะ ใช่ ก็คนเคยสนิทอะเนาะ
ก่อนหน้านั้นเนี่ยหมอปลาเรียกว่ายืนเคียงบ่าเคียงไหล่กับลุงพลเลยแหละ อืม
หมอปลาก็บอกว่าเอาจริงที่ผมแตกหักกับลุงพลก็เพราะว่าลุงพลมาหวาดระแวง
ไม่เชื่อใจผมทั้งที่ผมมีเจตนาดีตั้งใจจะไปช่วยเหลือ
ตอนที่มีประเด็นเรื่องกล่องวงจรปิดเรื่องอะไรกันจำได้ไหมคะ
ก็เลยแตกหักกันไปเลยหมอปลาพูดว่าไงรู้ไหมคะหมอปลาบอกว่า
คำสาบานยังไงก็ไม่ศักดิ์สิทธิ์เท่าเรื่องของเวรกรรมและไม่สำคัญเท่าการกระทำ
ส่วนไอ้ประเด็นที่มีการสาบานเนี่ย มันส่งผลกับชีวิตเขาไหม
ถ้ามุมมองผมนะ มันไม่ส่งผลนะครับ แต่สิ่งที่มันส่งผลคือ
การกระทำของเขาต่างหาก ที่เขาทำอะไรไว้ เขาย่อมรู้อยู่แก่ใจ นะฮะ
ตรงนี้แหละครับ กรรมครับ ส่งผลกับเขาแน่ แต่คำสาบานที่ผมบอกครับ
เป็นแค่ลมปราณแต่กรรมมันเกิดขึ้นจากการที่เราลงมือทำครับ
นี่คืออีกหนึ่งคนที่มิ้นบอกไปว่าเป็นคนที่เอาจริงยืนข้าง
อยู่กับข้างลุงพล จนกระทั่งก็เป็นอีกหนึ่งคนเหมือนกัน ใช่
ที่ค่อยค่อยถอยห่างออกมาอืมซึ่งณเวลานั้นเนี่ย
หลายคนไปยืนอยู่ข้างลุงพลจนทำให้ถึงขั้นกลายเป็นว่า
ลุงพลเนี่ยกลายไปเป็นซุปเปอร์สตาร์เหมือนกันนะคะ ใช่ค่ะ
กลายไปเป็นซุปตาที่หลายคนจับตามองไปเล่นมิวสิกวิดีโอไปร้องเพลง
ไปเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์สินค้าต่างๆนานาเขาเลยบอกว่า
เส้นทางที่เดินมันเลยกลายเป็นเหมือนตกสวรรค์หรือเปล่าจากซุปตา
เพราะคนรอบข้างเริ่มค่อยถอยห่างออกมา หรือมันมาจากคำสาบานและเกี่ยวกันไหม
เออเขาสาบานว่าอะไรนะ เออเขาสาบานว่า สาบานว่าอะไรบ้าง
อยากรู้ไหมคะถ้าอย่างนั้นวันนี้คุณผู้ชมเปิดแฟม